โอ้โห มะเขือเทศสีแดงฉ่ำแบบนี้ถูกอกถูกใจสมกับที่ตั้งใจบำรุงใส่ปุ๋ยดีรดน้ำดีแม่ถูกใจเป็นที่สุดเลย
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวสภาพอากาศเป็นอย่างไรได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ
ในระยะนี้หลายคนต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะสภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินนะคะ
ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วตอนบนก็จะหนาวถึงหนาวจัดแล้วก็บางพื้นที่อากาศเย็นลมแรง
ส่วนภาคใต้นั้นก็มีฝนตกลงมามีคลื่นสูงด้วย
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดแล้วเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้
แล้วเดี๋ยวประกาศอีกที สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะมาดูกันหน่อยว่าเขาประกาศว่าอย่างไร
ตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
บริเวณประเทศไทยจะปรากฏชัดหน่อยก็คือแถบภาคใต้ของประเทศนะคะ
ในช่วงระยะเวลาของการตกก็จะเกิดขึ้นแตกต่างกันนะคะ
ก็จะตกมากของบริเวณภาคใต้
นอกจากดูสีของกลุ่มฝนแล้วดูลักษณะทิศทางลมกันหน่อย
เส้นขาวเหมือนลูกศรพัดมาเนี่ยนะคะก็คือทิศทางลม
ภาคใต้จะมีลมตะวันออกปกคลุมอยู่
บริเวณนี้จะมีฝนตกหนักเลยนะคะ
โดยเฉพาะตั้งแต่สุราชธานีลงไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนหนัก
ช่วงประมาณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแบบนี้ก็เยอะ
แล้วดูค่ะอ่าวไทยนะคะสีน้ำเงินแบบนี้นี่คือคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
ห่างฝั่งออกไปหรือว่าน้ำเงินเข้มแบบนี้ก็จะคลื่นสูงสามเมตร
ชาวเรืองดเดินเรือไปก่อนงดตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์ไปเลยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตอนกลางรวมไปถึงตอนบนของประเทศอย่างภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อากาศจะเย็นถึงหนาวนะคะเย็นเนี่ยคือตั้งแต่ แปดองศานะคะ
ก็คือเย็นถึงหนาวเนี่ยแปดองศาถึงยี่สิบสองจุดเก้าองศาเซลเซียสมีลมแรงค่ะ
ลมที่พัดมาแรงเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของอากาศ
อากาศหนาวจัดมาเจออากาศบ้านเราที่ร้อนอยู่แล้วเนี่ยพอมันพัดเข้ามาก็เลยเกิดเป็นลมลมนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยมีลมแรงนะคะทำให้ฝุ่นละอองที่ปกคลุมอยู่ในพื้นที่เนี่ยกระจายเบาบางไปนะคะ
ส่วนภาคเหนือนะคะช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยยังคงมีฝุ่นละอองหน่อยนะคะ
แต่ช่วงบ่ายอากาศยกตัวดีก็ทำให้อากาศปลอดโปร่งได้
แต่ภาคใต้ก็ต้องย้ำเตือนกันช่วงนี้เมฆเป็นส่วนมากแล้วฝนฟ้าขนองหนักด้วยทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันนะคะ
เฝ้าระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็การเดินทางนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ทุกวัน